อีกหนึ่งรายการที่แฟนจะพลาดไม่ได้นะครับ
ติดตามความพร้อมของทีมต่างได้ครับ
ไปดูทีมที่เขาว่ากันว่าจะมาเป็นคู่แข่งของทีมแชมป์เก่า
ที่เข้ามารับหน้าที่อย่างเต็มตัวในปีนี้เผยว่า
เป้าหมายของทีมชัดเจนก็คือการไล่ล่าแชมป์ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกมาครองให้ได้
แม้ว่าในปีนี้จะมีชนบุรีบลูเวฟเจ้าของแชมป์ไร้ภายในปีที่แล้ว
เป็นคู่แข่งสำคัญก็ตามนะครับ
ปีนี้เนี่ยทีมได้งบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมจากสปอนเซอร์หลักก็คือ
อย่างเช่นนาทีทุสิริ แล้วก็มีปัญญาอารันภูวนารส
รวมกับผู้เล่นตัวเก่าจากปีที่แล้วอย่างวรุษหวังสมาแอลและเรนาโตมิรันดานะครับ
อดีตดาวซันโวฟุตซอลลีก สองพันสิบ
ซึ่งเจ้าตัวก็เชื่อว่าทีมนั้นจะทำผลงานได้ตามเป้าหมายครับ
ปีนี้ขอจบอันดับติดเลขตัวเดียวก็ถือว่าพอใจแล้วครับ
ส่วนสองผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยนะครับ
ที่มาทดสอบฝีเท้าก็มีโจ้เนื่องเกิดแล้วก็สหรัฐอินปั่นเบื้องต้นจะเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมเหลือเพียงแค่รายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้น
เนื่องจากทั้งคู่มีประสบการณ์และน่าจะช่วยเหลือทีมได้สำหรับ เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยแลนด์ลีกนะครับ
จะเปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยทีมแชมป์ครับจะได้เงินรางวัล สองล้านห้าแสนบาท
ซึ่งจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เจ็ดสิบแปด นัดนะครับหรือว่าสามนัดต่อสัปดาห์